ข่าวนี้มีข้อกังขาคือผู้ปกครองเขาไม่เชื่ออยู่แล้ว
ว่าลูกเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเปิดนาทีนักศึกษาจมน้ำ
ค่ะโบกชูมือขอให้ช่วยนี่มันอุบัติเหตุได้ยังไงอะ
นี่ฮะ ใช่ ค่ะ นั่นน้องม่อนเหรอ
ที่วงเขียวไว้ให้ดูเมื่อกี้ ใช่ โอ้ แล้วยังไงมันตรงกับที่เขาให้การไหมล่ะ
มาอีกหน่อยคนก็อยู่กันเยอะนะ เยอะ
เอาละอันนี้ขอบคุณคลิปมากเลยครอบครัวเขาคงขอบคุณด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่น้องม่อนฮะน้องม่อนหรือนายปะนิธานอายุสิบแปดปี
นักศึกษานะครับ สถาบันการศึกษาในระดับอาชีวะแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กำลังจมน้ำเลยนี่ตอนตอนจะจมน้ำเลยนะครับ
หลังจากไปเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศที่จังหวัดสระบุรี สิบสี่ พฤศจิกายน
่อนในชูมือขึ้นเหนือน้ำเป็นการขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
ก็รีบว่ายน้ำเข้าไปแล้วก็พยายามต่อตัวช่วยน้องม่อนขึ้นมา
แต่สุดท้ายช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้
หลังจากม่อนเสียชีวิตนะครับมีเพื่อนของน้องนะครับโทรแจ้งผู้ปกครองว่าม่อนจมน้ำเสียชีวิต
จิตใจพ่อแม่จะเป็นยังไงคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
แต่หลังจากที่ได้เห็นศพของลูกนะครับพ่อแม่ของม่อนไม่เชื่อว่า
ลูกเสียชีวิตจากการจมน้ำเนื่องจากสภาพมีแผลที่หน้าอกแล้วมีรอยไหม้
มาจากไหนอะ ลักษณะนะครับคุณผู้ชมมีรอยฉีดสีสเปรย์ติดอยู่
คล้ายว่าน้องม่อนถูกรับน้องถูกทำร้ายร่างกาย และจากการตรวจสอบของแพทย์นะ ครับ
เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจล้มเหลวกระทันหันเฉียบพลันครับ
เพื่อนของม่อนที่ไปร่วมงานศพเล่าบอกว่าคุณครูและครูฝึกที่เป็นวิทยากร
เป็นคนพาม่อนไปเล่นน้ำซึ่งประเด็นนี้คุณพ่อเชื่อว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเป็นความประมาทของครูฝึก
พาเด็กไปลงน้ำตรงจุดที่มันเสี่ยงอันตราย
ไม่ต้องมานั่งเสียใจกันแบบนี้ห่วงยางคุณก็ไม่มี
คุณพาไปเด็กห้าหกสิบคนไปร้อยคุณบอกคุณห้าคนคุณดูไหวไหมล่ะ
อีกประเด็นที่คุณพ่อคาใจและคล่องใจ
คือหลังเกิดเหตุมีคุณครูคนหนึ่งพยายามปกปิด
ปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ไม่ให้แชร์เรื่องราวลงโซเชียลมีเดีย

บอกว่านะครับแสดงออกว่า
ดีใจที่คนเสียชีวิต
ไม่ใช่เด็กในความดูแลของครูคนนั้น

ดิ
ก็ยังดีใจที่ไม่ใช่ห้องเรา
ตอนนี้กระแสมันโจมตีมาที่วิรัยเยอะ
ครูฝึกค่ายซึ่งค่ายเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วยหรอกนะคะค่ายเขาก็ให้บริการอย่างเดียว
แต่ว่าครั้งนี้มันอาจจะการผิดพลาดอะไรอย่างนี้เราเราไม่อยากพูดถึงแล้วตรงนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องลงโซเชียลอะไรให้เป็นอย่างนั้นตอนนี้
สงสารอาจารย์วรรณามากที่สุดในฐานะที่เป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ต่อว่าว่าทำไมแจ้งช้าที่แจ้งช้าเพราะว่าทุกคนรวมทั้งผู้ครูด้วยก็คือสติแตก โอ้โหครูก็ยังดีใจที่ไม่ใช่ห้องเรานะ เออ ก็ไม่รู้คุณผู้ชม อืม

ที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นช่วงหลังจาก เข้าฐาน เสร็จน้อง ม่อนเพื่อนและวิทยากรจะไปล้างตัว เล็งตรง ด้าน ตื้น เนี่ยแบบนี้
เพราะเปื้อนโครนใช่ไหมก็เลยพากันไปที่ลำทาน
ซึ่งลำทานตรงนี้มีจุดน้ำตื้นและมีจุดน้ำลึก
แต่ช่วงกลางเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง โขดหินนะน้ำจะลึกประมาณ สองถึง สาม เมตร สาธารณะ ค่ะใช่ ค่ะ
ก็มีป้ายเตือนนะป้ายเตือนเขียนว่าเขตน้ำลึก อันตราย โปรด ระวัง เป็นลำธารน้ำที่อยู่นอกค่ายค่ะ ออกนอกตัวค่ายไปน่าจะสัก เป็นลำธารน้ำที่อยู่นอกค่ายค่ะ ออกนอกตัวค่ายไปน่า
จะสักประมาณ ห้าสิบกว่าเมตรใช่ค่ะก็คือเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่ายเลยเรื่องนี้วิทยากรก็คงได้กำชับกำชาหรืออาจารย์เองคงทำแล้วล่ะแต่ มันสุดวิสัยอะเนาะไม่ไม่คาดฝัน เจ้าของค่ายท่านก็เสียใจนะครับ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปร่วมงานศพน้องม่อนนะครับ
เพื่อ แสดงความ เสียใจ กับ ครอบครัวนะครับ ห้าสิบ กว่าเมตร ใช่ ค่ะ ก็คือเป็น กิจกรรมที่ไม่